คราวนี้ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชุดใหญ่ทีมชาติไทยนะครับมีอุ่นเครื่องสองนัดปลายเดือนนี้
อยู่ในชุดอาเซียนครับรวมทั้งก็จะมีนักเตะที่เคยเรียกมาแล้วแต่บาดเจ็บเนี่ย
กลับมาสู่ทีมด้วยปัจจัยสำคัญคือผู้เล่นนะครับที่มาต้องเข้ากับสไตล์การนำทีมของ
สโมสรแล้วก็ทีมชาติซึ่งทำหนังสือเชิญไปแล้วด้วยแต่ช่วงนี้เจเองก็อยู่ในช่วงการปรับตัวกับทีม
มีอุปสรรคอะไรหรือเปล่าตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้รับคำตอบอีกทีหนึ่ง
อย่างไรก็ตามกฤษฎากาแมนจะมีชื่ออยู่ในทีมชาติชุดใหญ่รายการนี้แน่ๆนะครับ
ก็ย้ำโปรแกรมในอีกครั้งหนึ่งนะครับมีนาคมชุดใหญ่สองนัดนะครับ
มีนาคมเจอจีนเวลาหนึ่งทุ่มนะครับก็เข้าเวลาหกโมงครึ่งนะครับ
และ ยี่สิบเก้า มีนาคมเนี่ยเป็นเกมจัดอันดับเดี๋ยวรอยืนยันวันและเวลาแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้รอต้อนรับเกมนี้อยู่เลยนะครับและแน่นอนครับอิชิหัวหน้าผู้สอนของบุรีรัมย์ก็ตั้งเป้า
ชนะและผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มให้ได้ก็นับตั้งแต่ประสาทสายฟ้านะครับ
ก็คือสองพันสิบสามเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายส่วนการท่าเรือเตรียมเจอกับ
เจริญมีลาบกุญสือการท่าเรือก็บอกว่าเป็นเกียรติมากที่มาเยือนที่นี่นะครับ
การคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วด้วยแน่นอนไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่ก็สู้เต็มที่
เป็นครั้งที่ สาม ติดต่อกันไล่มาตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง ก็ทำสถิติชนะ
เสมอสองแพ้สามนับจากทุกรอบที่เข้าแข่งขันไล่ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบที่แพ้
แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เล่นรอบแบ่งกลุ่มนะครับในประวัติศาสตร์เลยทำสถิติชนะ